ความคืบหน้ากรณีที่พ่อค้าส้มตำนะคะ
เปิดร้านขายส้มตำอยู่แถวพระรามหกนะคะร้องเรียนบอกว่าถูกตำรวจกลุ่มหนึ่ง
น่าจะประมาณไม่เกินสิบคน เจ็ดถึงสิบ คนเข้าไปค้นบ้าน
บ้านอยู่ที่เขตราชเทวีกลางดึกวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา

พอถามหาหมายค้นบอกไม่มี
ไม่มีอ้ำอึ้งแล้วก็พยายามค้นต่อไป
พ่อค้าเนี่ยถามกลับไปอีกว่าเจออะไรผิดกฎหมายไหมล่ะตำรวจ
ตำรวจตอบกลับมาบอกว่าเจอไอซ์แต่จำนวนไม่มาก
เขาก็สงสัยนะคะว่าบ้านเขามียาเสพติดได้อย่างไร
จากนั้นตำรวจกลุ่มนี้ที่เข้าไปค้นเนี่ยเอาเขาไปไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากให้ปล่อยตัวเอามาห้าหมื่น
หลังจากที่ออกมาได้ก็เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อตำรวจ
แต่หลังจากนั้นมันก็เป็นข่าวเรื่อยมา
ซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่ส่งผลกระทบต่อวงการตำรวจอยู่เหมือนกัน
จนถึงขั้นมีการสั่งย้ายตำรวจเจ็ดนาย
ในระหว่างที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ
มาจนถึงวันนี้ดาบตำรวจซึ่งตอนนี้ถูกพักราชการไว้ก่อนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ดำเนินคดี
กับพ่อค้ารายนี้และพิธีกรรายการข่าว
ว่าทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นการหมิ่นประมาท
คือตอนนี้พักงานอยู่ก็เลยมาร้องเรียนกับตำรวจ

จากกรณีที่เกิดขึ้นที่เล่าให้ฟังทั้งหมด
ดาบตำรวจวรพลสันติพิริยาพรอายุสี่สิบแปดปี
เดินทางเข้าแจ้งความกับรองสารวัตรสอบสวนสนบังยี่ขันค่ะ
บอกว่าให้ดำเนินคดีกับผู้ดำเนินรายการ
โทรทัศน์ช่องทีวีดิจิทัลชื่อดัง
กับพวกรวมสี่รายโดยในสี่รายนี้
มีนายศักดิ์ชัยแน่นอุดรซึ่งเป็นพ่อค้าร้านส้มตำนะคะ
ที่บอกว่าถูกตำรวจกลุ่มนี้เข้าไปตรวจค้น
ในข้อหามินประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณานะคะ
ส่วนท่านนี้ไม่ได้เป็นตำรวจนะคะแต่ว่าเป็นพ่อค้าที่เข้าไปแจ้งความนะคะ
จากนั้นค่ะดาบตำรวจสงกรานราชยาอดีตผู้บังคับหมู่
งานสืบสวนกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่ากรณีนี้เกิดจากดาบตำรวจวรพลพบว่า
พิธีกรรายการข่าวกับพวกดำเนินรายการในธรรมนองหมินประมาท
คือในช่วงของการดำเนินรายการนะคะมีการเอ่ยชื่อดาบวรพล
และในเนื้อหาที่บอกว่าไปกระทำความผิด
ไปขู่กันโชคทรัพย์ไปยัดยาเขาเนี่ย
ก็เป็นการพุ่งตรงมีความหมายว่าเป็นดาบตำรวจวรพลกับพวกด้วย
ทั้งที่คดีนี้ดาบวรพลบอกว่ายังเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหา
คือให้การปฏิเสธไปและคดีก็ยังไม่ได้สิ้นสุดด้วย

ขณะเดียวกันดาบตำรวจวรพลเปิดใจเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าก่อนที่จะมีการบุกค้นบ้านคู่กรณี
ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแน่ชัดแล้วว่า
ลูกสาวของคู่กรณีก็คือเจ้าของร้านส้มตำ
นายศักดิ์ชัยแน่นอุดร
มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับผู้ต้องหารายหนึ่ง
เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
และปัจจุบันอยู่ระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ
ซึ่งจากข้อมูลพบว่าผู้ต้องหารายนี้ที่ยังอยู่ในเรือนจำเนี่ย
มีการติดต่อกับลูกสาวของพ่อค้าส้มตำอยู่เลย
ก็เลยเข้ามาเชิญตัว
ว่าเป็นการเข้าไปเชิญตัวมาสอบสวนที่กองกำกับการ
จากนั้นก็เกิดเรื่องน่าจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไป อืม
นอกจากนี้ยืนยันว่ากรณีดังกล่าวนะคะ
ส่งผลกระทบต่อชีวิตเป็นอย่างมาก
เพราะตอนนี้อย่างแรกก็คือถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ขณะที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะคะ
ก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรตอนนี้
และตอนนี้ก็ยังต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลอีกด้วย
อีกทั้งการทำข่าวของสื่อมวลชนบางสำนัก
ย้ำว่าบางสำนักนะคะ อันนี้เป็นคำพูดของดาบตำรวจนะคะ
รับว่าส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของครอบครัว
เพราะตอนนี้เหมือนมีกลุ่มคนพยายามบุกไปตามหาที่อยู่
ของกลุ่มนายตำรวจทั้งเจ็ดนายที่ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ

มีวินัยผู้บังคับบัญชาก็บอกให้เงียบ
นับจากนี้เป็นต้นไป ผมกับครอบครัวอยู่ยังไง
ผมก็อยากจะบอกนะครับว่ามีสื่ออยู่ช่องหนึ่ง
เขาไปคุกคามถึงบ้าน พวกผมไม่ได้ทำงานตรงนี้มาวันสองวัน
ผมหยุดสืบสวนเหนือตั้งแต่ปีสามสิบเก้าถึงปีนี้ปีหกหนึ่ง
คุณว่าคู่กรณีผมจะมีไหม
แต่สื่อช่องนั้นไปทำข่าวถึงบ้านไปเปิดบ้านเปิดช่อง
ไปถ่ายรูปอะไรเขาคุณคิดว่าครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงครับ
มาตรงนี้คืออยากจะขอความเป็นธรรมแบบนี้ครับ
ที่พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
มีการเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยร้ายแรงด้วยนะคะ
ดาบวรพลบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบ
หนึ่งไม่รู้จะทำอาชีพอะไร
สองตอนนี้เนี่ยมีสื่อบางสำนักไปที่บ้านเขาเลยนะ

ไปถ่ายบ้านพยายามที่จะขอสัมภาษณ์
แล้วตอนนี้คือไปรบกวนครอบครัวเขานะคะ
ซึ่งนายตำรวจท่านนี้ก็บอกเองนะคะว่า
ทำงานสืบมาหลายปีแล้ว
เป็นงานที่ตัวเองค่อนข้างรัก

มีการสืบสวนสอบสวนแล้วถึงเดินทางเข้าไปพบเนี่ยนะคะ
อกจากนี้มีการยืนยันเพิ่มเติมด้วย
รู้และที่มาของข่าวว่ามีการเรียกรับเงินเนี่ย
ซึ่งตัวเองและเพื่อนที่ไปในวันนั้นยืนยัน
ไม่มีใครเรียกรับเงินจากคู่กรณี
และจะไม่เปิดเผยรายละเอียดไปมากกว่านี้
เนื่องจากอาจจะไปส่งผลกระทบ
ต่อรูปคดีที่จะไปต่อสู้กันในชั้นศาลค่ะ